ตำรวจระดับสารวัตรสังกัดสันติบาลท่านเครียดเครียดเพราะท่านป่วย คลั่ง
แล้วใช้ปืนยิงเนี่ยนับถึงตอนนี้เนี่ยยี่สิบกว่านัดแล้วในหมู่บ้าน
คือตอนแรกเนี่ยเขาจะมาพาตัวท่านไปหาหมอแต่ปรากฏว่า ไม่ยอมออกมาครับเจรจาอยู่นาน
ตอนนี้เนี่ยถึงขั้นที่ว่าตำรวจต้องกันคนออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
นี่เป็นเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ครับคือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบโมงได้
มีผู้ชายคลุ้มคลั่งนะครับถือปืนสั้นในมือนะครับ
ยืนตะโกนโวยวายและยิงปืนออกจากบ้านพักหลังหนึ่งย่านสายไหมกรุงเทพมหานคร
ตำรวจรับแจ้งเหตุนะครับแล้วก็เข้าปิดล้อมพื้นที่ที่บ้านมั่นคงสอง
ซอยจิระมกรนะครับกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องคุณต้องออกก่อน
เพื่อความปลอดภัยออกครับออกเชิญออกครับแล้วก็เรียกนะครับ
หน่วยอรินทราชของกองบัญชาการตำรวจนครบานมาเสริมในพื้นที่
คุณผู้ชมมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุคือพันตำรวจโทกิติการแสงบุญอายุห้าสิบเอ็ดปี
สังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กิติการที่ยังหลบอยู่ในบ้าน
ขณะที่พันธบรวจเอกรังสรรสอนสิงห์
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสายไหมนะครับ
ระบุว่าผู้ก่อเหตุนี้มีอาการป่วยนะ
ก่อนเกิดเหตุโทรศัพท์เรียกให้เพื่อนมารับ
แต่พอเพื่อนมาถึงหน้าบ้านไม่ออกมาครับ
แล้วคลุ้มคลั่งยิงปืนออกมาจากในบ้าน
เพื่อนบ้านของพันธบทโทกิติการเล่าบอกว่า
ก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรอกนะ
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พันตำรวจโทกิติการ
มีพฤติกรรมเช่นนี้แต่ครั้งนี้ถือว่า

มันก็กลัวแหละมันน่ามันน่ากลัวมาอยู่มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับผ่านไปนะฮะสามชั่วโมง
พันตำรวจโทกิติการเขาโผล่หน้าออกมานี่แหละครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเราเอาฟรีสภาพ
ทำภาพนิ่งเอาไว้คุณผู้ชมจะได้เห็นชัด
แต่ไม่ยอมออกมามอบตัวนะตำรวจอดทน

แล้วประเมินสถานการณ์นาทีต่อนาทีด้วยความตึงเครียดครับ
คุณผู้ชมครับระหว่างการเจรจาครับเครียดครับ
เสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดจากในบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงพันธุ์ตำรวจโท
กิติการตะโกนโวยวายออกมาประยะบอกออกไปออกไป
อย่ามายุ่งกับกูขออภัยนะครับอยากจะให้เห็นบรรยากาศ
ผ่านมากว่าหกชั่วโมงตำรวจยังปิดล้อมพื้นที่อยู่
แล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมาคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากในพื้นที่บอกว่า
คือผู้ก่อเหตุน่าจะนอนหรือหลับ
เพราะว่าอยู่ในบ้านเก็บตัวเงียบไม่ออกมาอีกเลย
ญาติมาเรียกหรือตำรวจมาพยายามคุยด้วยแบบนี้
แต่ไม่มีเสียงตอบออกมาครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากที่ติดตามสถานการณ์กันมาตั้งแต่เช้าล่าสุดเป็นยังไงนะคะ
ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
อยู่ที่ซอยจิระมกรที่สายไหมกรุงเทพค่ะเชิญค่ะ

ตอนนี้เรายังได้ยินเสียงของผู้บังคับบัญชาของสารวัตกาล
พยายามที่ใช้โทรโขงในการสื่อสาร
ให้ออกมามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะนำไปรักษาพยาบาลนะคะ

เจ้าหน้าที่มีการติดตั้งในส่วนของการเตรียมเครื่องส่องสว่าง
ขณะเดียวกันค่ะได้อพยพชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้น

เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะคะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีผู้สื่อข่าวนะคะ
จากทุกสำนักจำนวนมากมาติดตามรายงานสถานการณ์อยู่ในขณะนี้
มีโปรลิสลายสีเหลืองที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำมากั้นไว้
ซึ่งในขณะนี้นะคะเราอยู่บริเวณชั้นที่สาม
ที่ตำรวจนำเชือกโปลิสไลน์มากั้น
เพื่อที่จะกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่
รวมไปถึงการเรื่องของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น
จากกรณีที่มีการเข้าไปเจรจาแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ

ตำรวจก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมพันธุ์ตำรวจโทกิติการแสงบุญ
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีหรือว่าสารวัตรการ
โดยนำเอาทั้งผู้บังคับบัญชาเพื่อนสนิทรวมไปถึงครอบครัว
มาร่วมในการเกลี้ยกล่อมด้วยแต่ก็ดูเหมือนไม่เป็นผล
เราสังเกตการณ์มาแต่เวลาสิบนาฬิกา
ได้ยินการใช้เครื่องขยายเสียงตลอดเวลา
แต่ก็ยังไม่มีการตอบรับกลับมานะคะ
ซึ่งสารวัตกาลเนี่ยโยนโน้ตบุ๊กแล้วก็เสื้อผ้าลงมาด้านล่าง
บริเวณที่มีการใช้เครื่องในการเจรจาขณะเดียวกัน
ก็มีการเทน้ำลงมาจากชั้นสองด้วยนะคะ
ขณะที่ตำรวจยังคงปิดล้อมตั้งแต่เวลาประมาณสิบนาฬิกา
จนถึงขณะนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีก็กว่า แปด ชั่วโมงแล้ว
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตำรวจยังไม่สามารถที่จะเข้าไปชาร์จตัวได้นะคะคุณผู้ชม
ก็คือเนื่องจากยังคงมีการประเมินว่าตัวของสารวัตกาลมีกระสุนอยู่อีกหรือไม่
เพราะว่าตั้งแต่ปักหลัก ติดตามมาปรากฏว่าน่าจะยิงไปแล้วกว่าสี่สิบแปดนัด
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
เป็นการยิงใส่วัตถุต่างหรือว่ามีการยิงยิงปืนขึ้นฟ้าตั้งแต่ช่วงเช้า
หนึ่งกล่องเนี่ยตำรวจประเมินว่ามีกระสุนห้าสิบนัด
หากว่าผู้ก่อเหตุมีการยิงกระสุนไปแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งปล่องก็จะเหลือเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเอง
แต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะคะแล้วก็ตัวของสารวัตกาเนี่ยจะเก็บกระสุนไว้ทำไม
เป็นสิ่งที่ตำรวจเนี่ยจะต้องมีการประเมินสถานการณ์ต่อไปค่ะ
ตลอดการดูการสังเกตการณ์ของทีมข่าวก็จะได้ยินเสียงของเพื่อนตำรวจนะคะ
โดยบอกว่า อาจารย์ครับได้ยินเสียงผมไหมจำผมได้ไหม
ผมมารับไปโรงพยาบาลอาจารย์ตัวทำตัวตามสบายเลย
แล้วก็อาจารย์เอา รับข้าวหรือไม่นะคะขณะเดียวกันก็บอกด้วยว่า
ไม่มีอะไรต้องกังวลให้มารับที่โรงพยาบาลให้ไปโรงพยาบาลได้เลยค่ะ
เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานรวมไปถึงพลตำรวจตีธีรเดชธรรมสุธี
ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เดินทางมาบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกทันทีที่เดินทางมาถึงบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ยอมรับนะคะว่าสิ่งที่กังวลที่สุด
ก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยมีกระสุนเหลืออยู่กี่นัด
แล้วจะพยายามทำให้จบให้ดีที่สุดแล้วก็จบภายในคืนนี้
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชก็ใช้เสียงโทรโขงในการเจรจา
โดยบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงรอในการที่จะออกมามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่
ด้วยความหวังนะคะว่าจะลงมา หาทางเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าสาเหตุในเรื่องของการก่อเหตุในครั้งนี้ของสารวัตรการนั้นยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีรายงานจากทางเจ้าหน้าที่มาบอกว่าก็ในส่วนของเมื่อช่วงเช้าประมาณสักเก้านาฬิกา
มีผู้บังคับบัญชาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะประสานรถพยาบาลมารักษาวัตการเนี่ยไปรักษาอาการป่วย
แต่เนื่องจากว่าพอมาถึงปุ๊บเนี่ยสารวัตรการก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าก็ทำให้มีการล่าถอยไปนะคะ
จนถึงสถานการณ์ในขณะนี้แปดชั่วโมงค่ะต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดวิมลวรรณธรรมภักดีรายงานจากย่านสายไหมค่ะ ค่ะ ครับ
ขอบคุณนะครับคุณวิมลวันแล้วก็สื่อมวลชนก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งอยากจะให้ดูอีกสักทีนะครับถึงเหตุการณ์ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นฮะ
คุณผู้ชมลองฟังดีนี่ใช่เสียงปืนไหม
คุณผู้ชมครับนี่คือรถกระบะสีขาวที่เขาต้องมากั้นไว้เพราะว่าด้านหน้าเป็นห้องของผู้ก่อเหตุ
เนี่ยครับในขณะที่เขากำลังวางแผนกันอยู่นะฮะ
รินทราชกำลังวางแผนกันอยู่เลยจะทำยังไงถึงจะควบคุมสถานการณ์ได้เสียงปืนดังขึ้นไม่หยุดฮะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งนะฮะ